มาดูเรื่องของการจับกลุ่มยาเสพติดกันก่อนนะคะ
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดเข้าไปตรวจค้นที่ค่ายมวยสแจ้งอรุณที่สายไหมซอยสิบ
ตำรวจเขาบอกว่าเขาไปจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดเป็นรายย่อย
ไปสอบสวนขยายผลก็รู้ว่ารายย่อยเหล่านี้เนี่ยไปรับยาเสพติดมาจากค่ายมวยแห่งนี้
ตำรวจเขาเลยวางแผนเพื่อจะไปจับกลุ่มแต่ปรากฏว่าเหมือนกับคนร้ายไหวตัวทัน
เผายาเสพติดไปส่วนหนึ่งแต่ว่ายังมีส่วนหนึ่งที่เป็นของกลางเหลืออยู่นะคะ
ส่วนที่เหลืออยู่เนี่ยก็เยอะค่ะยาบ้าเกือบสองล้านเม็ดยาไอซ์สามสิบเก้ากิโลกรัม
ยาบ้าหนึ่งล้านแปดแสนเมตรค่ะยาไอซ์สามสิบเก้ากิโลกรัม
เป็นของกลางที่ตำรวจกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการปราบรามยาเสพติดสี่
ตรวจยึดได้บริเวณโดยรอบค่ายมวยและซุ้มไก่ชนสแจ้งอรุณซอยสายไหมสิบ
ตำรวจชุดจับกลุ่มขยายผลนะคะจากการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดรายย่อยในพื้นที่สายไหม
พบว่าผู้ต้องหาเนี่ยไปรับยาเสพติดในค่ายมวยนี้ก็เลยวางกำลังกดดันจนเช้ามืดวันนี้ค่ะ
กลุ่มผู้ต้องหาไหวตัวทันเผาทำลายยาเสพติด
ตำรวจก็เลยนำกำลังบุกเข้าไปตรวจค้นรอบค่ายมวยและซุ้มไก่ชนที่เป็นพงหญ้านะคะ
ก็เจอของกลางนี่แหละค่ะบรรจุอยู่ในถุงดำและถุงปุ๋ยเป็นสิบถุงเลยนะคะ
ก็เลยตรวจยึดเอาไว้พร้อมประสานกองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบร่องรอยการเผาทำลายยาเสพติดจำนวนมากค่ะ เอ่อพอเราทราบข่าวเนี่ยเราก็มีความกดดันปิดล้
บัญชาเนี่ยเราก็เข้าปิดล้อมพื้นที่กดดันสิ่งของเนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปได้ก็ ด้วยความที่คงจะ
กรงกลัวว่าเจ้าที่จะเข้าปิดล้อมถ้าตรวจค้นเนี่ยก็เลยนำของบางส่วนออกมาเผา มาเผา มาเผาทิ้งก่อน มาเผา ทิ้ง จาก
สอบสวนนายวัลรบสอนนรงค์ผู้ต้องหาที่จับได้ขณะที่หลบหนี
ก็รับสารภาพว่าตัวเองเป็นต้นทาง
ขี่รถจักรยานยนต์คอยตระเวนดูเส้นทางให้กับนายโทน

ซึ่งถ้าพบว่าจุดไหนมีตำรวจจุดไหนตั้งด่าน
ก็จะโทรแจ้งให้ในโทนรู้เพื่อหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวแล้ว
บอกว่ามีการนำยาเสพติดไปพักไว้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะ
แล้วก็ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยก่อนที่ตำรวจจะไปจับกลุ่มในโทน
ได้มีการระดมวัยรุ่นภายในซอยสายไหมหกซอยสายไหมสิบ
มาช่วยกันเผาทำลายยาเสพติดเผาเสร็จก็แยกย้ายกันหลบหนีค่ะ เราดูต้นทางให้เขานานยังอะ ผมเพิ่งเนี่ยเพิ่งเนี่ย รอบเนี้ ยพี่ ครับไม่รู้อันนี้ผมไม่รู้ เพราะ ไม่ใช่ไม่ได้ให้อะไรครับเพราะผมเลี้ยงไก่เขาวานไปไง เพราะปกติมันไม่เคยมีอย่างนี้ไงครับ รอบ เนี้ยเหรอแล้วเขาให้ เราไง อะรอบที่แล้วใครดู แล้วเขาให้เราไงอะ ให้ค่า อ๋อ อืม เราไม่เคยเห็นว่าเขาเอายาเข้ามาหรือ อะไรอย่างนี้ ใช่ ใช่ใช่ ที่ นี่ไม่เคยมีอยู่แล้วครับ ฮัล โหล
จะเห็นเนี่ยคือผมไม่ดูต้นทางให้ผมขับรถไปดูต้นทาง ใช่ใช่ใช่ไม้ไม้ตอนนี้ตอนนี้เจอของเพิ่มอีกสาม ปกติทำงานอะไร ผมเลี้ยงไก่อยู่นี่ครับ คุณผู้ชมคะแนวทางการสืบสวนของตำรวจนะคะก็พบว่าค่ายมวยและซุ้มไก่ชนที่นี่เนี่ย
เป็นแหล่งพักยาเสพติดของกลุ่มว้าใต้ที่ลักลอบลำเลียงจากชายแดนภาค
เหนือเข้าพื้นที่ชั้นในเพื่อรอกระจายต่อไปยังผู้ค้ารายย่อยแถวแถวสายไหมแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะเจ้าของค่ายมวยและซุ้มไก่ชนคือพันจ่าอากาศเอก
ธนงศักดิ์พินิจพงศ์เจ้าหน้าที่กองซ่อมบริพันธ์กรมช่างอากาศกองทัพอากาศก็ไปแสดงตัวกับตำรวจชุดจับกุมค่ะ
แต่ปฏิเสธนะคะบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับยาเสพติดแต่พอไปตรวจปัสสาวะปรากฏว่ามีสารเสพติดค่ะแล้วก็มีกัญชาจำนวนหนึ่งด้วยอยู่ในห้องพักต้นสังกัดได้ควบคุมตัวเพื่อนำตัวไปสอบสวนนะคะ